หน้าก็ใสค่ะความคมชัดที่มันชัดมากมากอะ
คือแล้วมันแบบเราไม่ต้องไปปรับแสงหรือว่าอะไร
ก็ต้องมีบ้างแต่คือชีวิตประจำวันเราอยู่ใกล้กับมือถือ
บอกว่าฟังก์ชันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์พี่ด้วย มาก ๆ ค่ะ แสดงว่าตื่น

เคยใช้ตามพี่อ้ำความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนจริง
วันนี้เวลาพี่อ้ำจะไปไหนหลายคนก็ติดตามจะแต่งที่เลย

ก็ดีใจเพราะเขาคือส่วนหนึ่งของกำลังใจของอ้ำ
ก็๑๒๘คนเลยเนาะพราทย้ำไปงานต่างเร้ามันเจอว่าโหย้ววววววววววววววววววววววว

เพราะเราก็ไม่คิดว่าทุกคนจะจำเราได้
แล้วก็เอ๊ะแล้วก็ยังถามพี่ยุ้ยว่าไป

มากจริงค่ะ เห็นว่าเขาดิวมานานกว่าเราจะตัดสินใจไป เพราะอะไรถึงตัดสินใจรับไป ใช่ค่ะ
ก็เลยไป วันนั้นไปโชว์ตัวแบบว่าแฟนๆให้การตอบรับไงบ้าง

รู้สึกพี่อ้ำแบบ ดีใจไหมครับที่
ดีใจมากพูดถึงว่ารู้สึกอบอุ่นใจ
เหมือนเราไปแบบคนเดียวอย่างนี้
แล้วรู้สึกเฮ้ยมีทุกคนมารอมารอเรา
แบบเหมือนที่เราไปโชว์ตัวที่เมืองไทย

มันก็ดีใจค่ะ
ค้างไหมคะเราไปเช้า เช้าเย็นกลับค่ะ

สนุกค่ะสนุกมากอากาศหนาวมาก
คือจริงแล้วกะว่าจะไปเล่นพวกสกี

ถือโอกาสวัน กุมภาพันธ์พอดีเลย

ไม่ได้เก่งมาก วันนี้ที่

ก็ยังไม่ได้มีชัดเจนอะไรขนาดนั้นแล้วนะคะ

กับแก๊งเพื่อนๆเหมือนเดิม จองแล้ว เพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ ไม่ ตีจะพาพี่ไปทานข้าวไหมอะ ปีนี้เป็นไงบ้างคะวาเลนไทน์ของเราที่
ปีนี้ไม่ได้คาด

จับตามองวาเลนไทน์ของเรา
เราก็ยังจับตารอคอยเลยว่าเอ๊ะจะยังไงดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ไปกินที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าเรา plan ๆไว้เหมือนกัน
ไม่มีหรอกค่ะ มีเหงาไหมคะ

คือยังไงเราคิดว่าเราต้องได้นะจากแฟนคลับก็คงต้องมีบ้าง

สี ไม่เอานะคะคำถามนี้ไม่ได้นะคะ ข้ามค่ะ หลายๆขบวน เหรอคะ เป็นยังไงบ้างครับแบบ

คนนะครับ พอพูดถึงจิตอาสา
จะคิดถึงเราในระดับต้นๆหนึ่งในห้า ก็คือจริงๆแล้วเราก็ อยู่เบื้องหลังอะเนาะ

คือทำเพราะความชอบแล้วก็ความสุขใจของเราจริงอะค่ะ
แต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่นึกถึงเรา

น่าจะทำถึงว่าธันวามกรากุมภามีนาอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงทำ เห็นแบบว่าดูแบบว่าทำแบบหนักมากจัดจัดเต็มเลย จริงๆทำ
ก็จัดหนักทุกทีค่ะ พี่อ้ำค่ะนี่ไม่ต้องรอแล้วค่ะละครค่ะเริ่มพระนางค่ะ ใช่ค่ะตื่นเต้นมา

ทุกคนอยากดูนะเป็นอ้ำต่อให้คนอื่นเล่นนะเรื่องนี้อ้ำก็อยากดูค่ะ
จริงพี่อ้ำตัวเรากดดันมาด้วยความที่ทุกคนแบบว่าอยากดูอยากเห็น
หลังจากหลายปีผ่านมาแล้วไม่เคยเห็นเราเล่นละคร
ช่วงแรกที่รับเรื่องนี้ก็ไม่ได้คิดว่าต้องกดดันนะ

สี่ตอนนี้คือแซ่บหมด อืม แซ่บมากค่ะ ในกองคุยกันยังไงบ้างคะความตื่นเต้นที่แบบว่าจะได้ on air คุณ
จริงเราก็รู้พร้อมกับทุกคนรู้เลยนะคะไม่ได้รู้ก่อนอะไรเลยแล้วก็แบบ

จะยังไงคนจะชอบไหมอะไรแค่นั้นนะคะ พวกนักแสดงจะมีการรวมตัวไปดูวันแรกไหมครับมีไหมคะ

คนก็เลยกังวลว่าพี่อ้ำเล่นเป็นเรื่องสุดท้าย

นะคะ มีเรื่องใหม่ติดต่อเข้ามาหรือยังคะ ก็ยังค่ะ แต่ก็มีมีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ก็ค่อยๆค่อยๆดูดูไปค่ะ

คือถ้าเราชอบอะไรเราก็อยากเล่นเรื่องนั้นนะคะ ไม่จำเป็นว่าเรื่องนั้นจะต้องเป็นละคร
ใจที่ว่าเราชอบหรือเปล่า ก็อยู่ดีๆ เนี่ยพี่เข้ามายังไม่โดนเหรอคะ หืม พี่อ้ำขายอย่างแฟนละครบางคนแอบแบบน้อยว่าไปศุกร์เสาร์อาทิตย์มันจะได้แบบดู แล้วจบ เร็วเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่าง มันจะแป๊บเดียว หรือเปล่าหลังรอแม่มาสามปีแต่แม่ออกแค่สองเดือนอย่างเงี้ยแหมแต่บางทีเราดู ละครสนุกสนุกดู

โอ้ จบแล้วอย่างเงี้ย อันนี้เอาให้สุดๆเลยค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ ติด เออ พี่อ้ำค่ะพันบอกมันเริ่มเลยค่ะ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ เออ เอาฝากค่ะ ละคร ใช่ ค่ะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้

คงใหญ่เพราะว่ากว่าจะถ่ายทำเสร็จอะค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย

เม เม แอมจ๋าแอมจ๋า
โปรดติดตามตอนต่อไป